และแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์จะคลี่คลายแล้วนะครับ
แต่ว่าที่ธรรมเนียบรัฐบาลนั้นบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ

เราไปติดตามการรายงานสดจากคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์นะครับ
รายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ

พาคุณผู้ชมกลับมาที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
บรรยากาศขณะนี้ประมาณหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที

ถนนบริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้สามารถสัญจรได้ตามปกติแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันบริเวณสองข้างทางก็ยังคงมีการตรึงกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่
มีสื่อมวลชนจากไทยและเทศปักหลักรอรายงานข่าวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศล่าสุดขนาดนี้

ไกลบริเวณฝั่งตรงข้ามประตูเข้าทางธรรมเนียบรัฐบาลก็จะมีตำรวจประมาณหนึ่งกองร้อยอยู่บริเวณตรงนั้นตรึงกำลังอยู่
จากนั้นไปก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันบริเวณสองข้างทางก่อนหน้านี้ก็มีขยะจำนวนมากตอนนี้ได้เคลียร์ขยะออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขณะเดียวกันในธรรมเนียบรัฐบาลเอง ยังคงมีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่ด้านในมีรถควบคุมฝูงชนจอดอยู่หนึ่งคันด้านในด้วยนะครับ
ส่วนตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติเนี่ยก็รอปักหลักรายงานข่าวกันอยู่ตรงนี้ด้วย
ซึ่งถือว่าบรรยากาศตรงนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลตอนนี้นะครับ เข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
ขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมดูบริเวณตรงนี้ก็เป็น สะพานชมัยมรุเชษเมื่อประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาตรงนี้คือเวทีใหญ่เลยนะครับ
แต่ตอนนี้ได้เคลียร์พื้นที่เวทีออกเป็นที่เรียบร้อยกลับมาสัญจรเป็นสะพานตามปกติแล้ว
ขณะเดียวกันให้คุณผู้ชมดู ตรงข้ามนี้นะครับ โรงเรียนราชวินิตตอนนี้ก็เริ่มมีการเคลียร์ขยะสองข้างทางแล้วก็มีตำรวจเนี่ยปักหลักอยู่นะครับดูแลความปลอดภัย
ขณะเดียวกันฝั่งตรงข้ามโรงเรียนราชวินิตนะครับก็ยังคงมีตำรวจประมาณหนึ่งกองร้อยเนี่ย อยู่ตรงนี้เพื่อดูแลความปลอดภัยเช่นเดียวกันซึ่งก็มีการเข้าออกของรถตำรวจอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้บริเวณจุดตรงนี้ตำรวจเนี่ย ควบคุมฝูงชนเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถอย กดดัน กลุ่มผู้ชุมนุมยาวไปถึงประมาณแยกนางเลิ้งแล้วก็ไปถึงแยกยมราชด้วยนะครับ
ได้ควบคุมตัวทนายอานนท์รวมไปถึงแพนกวินแล้วก็ไม้ระยองทั้งสามคนนะครับ
ได้ควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตอนนี้ ทนายอานนท์อยู่ที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ
แล้วก็กำลังจะนำตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดขนาดนี้นะครับ
ส่วนธรรมเนียบนะครับ ก็ได้มีการแจ้งกับทางนักข่าวว่าวันนี้จะกลับเข้าไปทำงานได้ตามปกตินะครับ
และนี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดขณะนี้บริเวณหน้าธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพตอนนี้มีรถของทางตำรวจเนี่ยเข้าไปตรึงกำลังข้างในอีกนะครับ
น่าจะเป็นการสลับสับเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ตรงนี้ซึ่งก็มีรถเนี่ยเข้าออกอยู่แบบนี้ ตลอดทั้งคืน นะฮะ
โดยเฉพาะช่วงเช้านี้ก็จะมีรถของทางตำรวจเนี่ยค่อนข้างมากที่เข้าออกสลับสับเปลี่ยนเวียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นนะช่วงเช้าตอนนี้ ก็ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกแล้วนะครับว่าจะไม่กลับมาตรงนี้อีกนะครับ
แล้วก็เย็นวันนี้ ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นก็ได้มีการนัดชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่งที่แยกราชประสงค์นะครับ
ก็ต้องรอดูสถานการณ์ที่ตรงนั้นว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปส่วนที่ธรรมเนียบรัฐบาลตอนนี้ก็ถือได้ว่าเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ
รอดูกันอีกครั้งหนึ่งช่วง สิบหกนาฬิกาที่แยกราชประสงค์สถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างทีมข่าวของเรายังเกาะติดบรรยากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
อย่างที่คุณศักดิ์สิทธิ์ตั้งข้อสังเกตนะครับว่า สี่โมงเย็นวันนี้เนี่ยเหตุการณ์มันจะเป็นยังไง

รายงานยืนยันเข้ามาอีกครั้งนะครับว่า

รุ้งฟอร์ดไมค์ในตอนนี้ถูกควบคุมตัว

ในลักษณะที่ได้กระทำผิดสัญญาประกัน
ที่เคยไปปราศัยที่เชียงใหม่เมื่อ

ใช่ค่ะแต่ว่าทนายอานนท์เนี่ยประกาศก้าวไว้ก่อนหน้านี้